ไม่แพงคือราคานี่ราคามาตรฐานเลยพี่อยากจะขอร้องว่า รักประเทศไทย
กันไหมคะ ถ้ารักประเทศไทยช่วยกรุณามองภาพพจน์คนไทยให้ดีกว่านี้เถอะ
แม่ค้าอย่างพวกพี่อะ ไม่ไม่มาทำให้แบบประเทศไทยเสียหายหรอก

ถ้าเป็นอย่างนี้ประเทศไทยเสียหายมากกว่าไหม
อยู่ดีๆคุณไปตั้งกล้องถ่ายเขา คุณถามเขาจะคำไหมว่าเขาเต็มใจให้คุณถ่ายหรือเปล่า
คนถ่ายนี่ใครก็ไม่รู้ คนถ่ายนี่ใครก็ไม่รู้ปิดป้ายไว้
ทีนี้หนูเรียนถามตรงๆในราคาต้น

ขนาดถือว่าต้องตั้งราคา ไหม ใช่ ใช่

คนในด้วยกันก็จะสงสัยว่า โอ้แค่พวงมาลัยแค่อันเนี้ยมันทำไมดู แพงจัง ใช่
ใช่แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้บังคับข่มเหงลูกค้าเลย
แต่คือในด้วยคำคนไทยที่มองอ่ะอาจจะแบบราคามันควงไปไหมใช่
หนูขอถามหน่อยหนูขอร้องหน่อยข่าวที่เอาไปแต่งเติมสีเนี่ย
ถามแม่ค้าสักคำไหมว่าลูกค้าเต็มใจไหม ว่าราคาเท่า
เนี้ยเราไม่ได้ไปขู่บังคับเขาถามว่าไหว้ธรรมดาแก้บนลูกค้าบอกแก้บนเราก็ให้เลือกบัวชัวร์ว่าจะเอาชุดไหน ไม่แพงคือราคานี่ราคามาตรฐานเลยหนูขายที่นี่มาสามสิบกว่าปีก็ขายราคานี้แต่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบงงมากเราเจอปัญหาโควิดก็เยอะแล้ว แต่เราขายแพงไหมคะ

กล่าวหาเราเหรอ ใช่ ทำให้เราเสียหาย แล้วทีนี้เราจะ

อยากจะบอกอะไร

ที่คนจีนเขาอาจจะดูอะ ภาษาจีนพี่จะขอร้องไงพี่ก็

ถ้ารักประเทศไทยช่วยกรุณามองภาพพจน์คนไทยให้ดีกว่านี้เถอะ
แม่ค้าอย่างพวกพี่อะ ไม่ไม่มาทำ

กว่านะแล้วอย่างพี่อะหาเช้ากินค่ำ พี่มีลูกต้องเลี้ยงมีลูกต้องเรียน
มีบ้างไหมที่นักท่องเที่ยวมารู้สึกแพงแล้วก็ไม่ซื้อก็มีใช่ไหม มีเราจะบอกรา
เขาไม่ซื้อเราก็โอเค เขาก็ เดินไปใช่ ไม่มีที่เรา จะต้องมานั่งก็ไม่ ว่าอะไร อืม แต่ คนแต่อ่าที่คนในคลิป
ก็พามาด้วย ใช่ นกนี่แพงไหม?
พี่ห้าร้อย ไม่มันเป็นนกเขาเขาขายราคานี้

เพราะว่าเราไม่ได้ไปนี่กับเขาถ้าเขา